ไปดูกิจกรรมของแต้วสุรพรศรีสอนดี
ก็ในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงของการกักตัว
ตามมาตรการสิบสี่วันที่เกาะสมุยนะครับ

หรือว่าไปแก้บนที่เคยได้บนบานสารกล่าวเอาไว้นะครับ
ขณะที่ในส่วนของโค้ชเชย์เองนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้มีการไปยื่นหนังสือ
เพื่อขอสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ก็ได้มีการทดสอบความเป็นคนไทยด้วยนะครับ
ได้คะแนนถึงหนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยนะครับ

ทัพนักมวยสากลทีมชาติไทยนะครับ
ที่เดินทางจากการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็เข้ารับการกักตัวที่เกาะสมุย

ก็ครบกำหนดการกักตัวสามวันนะครับ
ได้พากันเดินทางไปศักระหลวงปู่ทวดนะครับ
แล้วก็อนุสวรีสมเด็จเตี๋ยนะครับ
ที่ฐานทัพเรือสงขากองทัพเรือภาคที่สองนะครับ
ทั้งนี้น้องแต้วเองก็บอกว่า
ก่อนเดินทางไปแข่งขันที่มวยสากลเอง
ก็ได้เดินทางมาเก็บตัวที่เกาะสมุยนะครับ
ตนเองก็ได้บนประทัด หนึ่งพัน นัดนะครับ
ว่าขอให้ทีมมวยสากลไทยเนี่ยคว้าเหรียญรางวัลมาของให้ได้นะครับ

สมคมกีฬามวยสากล ของไทยเองนะครับ
กำลังทำเรื่องเพื่อเสนอชื่อสุดาพรของพิจารณานะครับ
เข้ารับราชการทหารเทียบชั้นศัลยบัตรประดับยศเรือตีของกองทัพเรือแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเองเนี่ยทีมได้เดินทางไปท่องเที่ยวธรรมชาติ
ที่หาดถ้ำร้างอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะสมุยนะครับ
แต่มาตรการการคัดกรองที่เกาะสมุยเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับ
ก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจที่สำคัญเนี่ยคนที่นี่นะต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะครับ
ไปดูที่สมคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับ
อย่างเป็นทางการนะครับต่อพันธุ์ตำรวจเอกเอกพงศ์กองนาค
ผู้กำกับการฝ่ายกฎหมายและก็วินัย

วงพัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิปิก

ก็มาร่วมลงนามในเอกสาร

แล้วก็ทดสอบทักษะความเป็นคนไทย

หวังว่าภาครัฐจะดำเนินการให้รวดเร็วนะครับ
เพื่อให้โค้ชเชียร์เป็นคนไทยได้เร็วที่สุดนะครับ
เหตุผลของการที่โค้ชเชย์เป็นคนไทย

คือทำผลงานให้กับประเทศไทยเยอะมากนะครับ
ทางด้านกีฬาเขาเองก็จะอยู่กับเราไปจนเกษียณเลยนะครับ
จากนี้โค้ชเชย์ก็ยังจะได้เป็นอาจารย์ประจำสอน
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ
แล้วก็ยังช่วยสอนให้กับสโมสรอื่น
ขณะที่เชยองซอกเองก็เปิดเผยว่าในตอนนี้

แล้วก็การได้ทำเรื่องโอนสัญชาติก็รู้สึกดีใจมากนะครับ
จากนี้ก็คงเป็นคนไทยเต็มตัวครับ
ก็จะซื้อบ้านอยู่ในเมืองไทยไปตลอดชีวิตเลยนะครับ
โดยตอนไปยื่นเอกสารเนี่ยตนเองก็ได้มีการไปสอบทดสอบความเป็นคนไทย
ซึ่งผลคะแนนออกมาเนี่ยนะครับร้อยคะแนนเต็มเลยนะครับ

แล้วก็อนาคตถึงตนจะมีชื่อไทยแล้วว่าชัดชัยนะครับ
แต่ก็ยังให้คนไทยทุกคนเรียกว่าโค้ชเชเหมือนเดิมนะครับ